เห็นแล้วก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ

เมื่อสักเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย
มีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเซาเนี่ย

แล้วขยายผลไปเจอที่หนองจอกด้วย
เจเมี่ยงมาเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอีก
คราวนี้ยังไม่ได้มีรายงาน

ตรงนี้เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ

ลักลอบเปิดเป็นสถานดูแลผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงแถวรัฐกระบังกรุงเทพ

ทางเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

พบว่าอาคารที่นี่นะครับเป็นอาคารสูงสี่ชั้น

แล้วก็มีผู้สูงอายุกับผู้ป่วยติดเตียง
เปิดมาประมาณสามเดือนนะชื่อดีทุกวันโฮมแคร์
มีหญิงสาวที่ชื่อเจเมี่ยงเป็นเจ้าของมีผู้ดูแลอยู่หกคน
เป็นคนไทยสองคนต่างด้าวสี่
ที่ศูนย์เนี่ยมีเตียงอยู่ยี่สิบสองเตียง
ตอนนี้มีผู้ป่วยติดเตียงกับผู้สูงอายุอยู่สิบแปดคน
คิดค่าใช้จ่ายจากคนที่เขาส่งมาดูแลเนี่ยนะให้ดูแลเนี่ย
ตกคนละหมื่นถึงหมื่นสองต่อเดือน
ตอนนี้มีสิบแปดคนเท่ากับว่าเดือนนึงน่าจะได้สักประมาณสองแสน

แต่ว่ามาดูสภาพแล้วเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่บอกว่า
เห็นแล้วแบบคือบางคนลูกหลานไม่ได้กลับมาเยี่ยมเลยนะฮะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งด้วยอย่างนี้ดูแลก็ไม่ดีนะครับ

เห็นนี่ช็อกเลยความเป็นอยู่ในศูนย์มีน้ำซึมจากเพดานห้อง
บางคนไปอยู่ในจุดที่เป็นซากประหลักหักพัง
นี่มีล่ามโซ่ด้วย เห็นไหมฮะ ใช่ค่ะ
จุดนี้เนี่ยเจออีกยี่สิบเอ็ดคนนะฮะ
มีผู้สูงอายุถูกล่ามโซ่ด้วย
คนดูแลอ้างว่าคือ
เขาอันไซเมอร์บ้างเขาจิตเวทบ้าง
ถ้าเกิดว่าไม่ล่ามเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเกิดดูกันไม่ทันเขาไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ย

มีคนที่ เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุเห็นในเว็บไซต์เนาะก็มาสมัครงาน
พอมาสมัครงานที่นี่เนี่ยก็พบว่าสถานสภาพ ไม่ถูกสุขลักษณะเลย
ไม่เป็นไปตามมาตรฐานเนาะ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
ส่วนผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้ส่งไปที่บ้านบางแคร์ก่อน

ใช่เบื้องต้นเห็นบอกว่าปลอดภัยดีนะคะ